คนดวงดีดวงเห่งกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นแม่ค้าคนหนึ่ง
เขาดวงดีดวงเฮงจากการที่ไปขอพรจากเท้ามหาพรมที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
มากันที่วัดสว่างอารมณ์นะคะที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คุณชนะคุณเคยไปนี่ คุณเคย ไปแล้วคุณได้อะไรยังไงกลับมา เคย เคย

ต้องแล้วนะคะนี่แหละค่ะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ
เมื่อวานนี้นะคุณป้าอมรขันติสะพังหลวงนะคะเป็นชาวอำเภอสามพราน
นำข้าวสารน้ำมันพืชน้ำยาล้างจานไข่ไก่สดรวมไปถึงน้ำดื่มจำนวนมาก
มาถวายแก้บนนำมาแก้บนกับองค์เท้ามหาพรมสีหน้าแปดกรองค์ใหญ่องค์นี้เลยนะคะ
หลังจากที่โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวแปดแปดถูกไปถึงสามสิบหกใบอะคุณ
โอ้โหคิดเงินก่อนแป๊บหนึ่งรับเงินไปเหนาะเลย เจ็ดหมื่น บาท
คุณป้าอมรเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยนะคะป้าเนี่ยจะนำน้ำดื่มแล้วก็ของเล่นเนี่ยมาขายบริเวณวัด
ซึ่งก็เอาจริงขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะจนเมื่อวันเสาร์ที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ป้าก็เลยเข้าไปกราบไหว้พระอาจารย์แป๊ะหน่อยแล้วก็บอกกับพระอาจารย์ท่านบอกว่า

จะทำยังไงให้ที่ร้านเนี่ยขายดิบขายดีพระอาจารย์แป๊ะท่านก็แนะนำว่าลองไปจุดทูบ
ไปไหว้แล้วก็ไปบอกกล่าวองค์เท้ามหาพรมดูไหมองค์ใหญ่ที่อยู่ในวัดนี่แหละ
เท่านั้นแหละค่ะคุณป้าไม่รอช้าเลยรีบเดินทางไปรีบไปที่บริเวณจุดที่ตั้งเท้ามหาพรม
แล้วก็ไปจุดทูปบอกกล่าวบอกว่าขอให้ลูกเนี่ยขายดิบขายดีนะพร้อมกับขอโชคขอลาบด้วยนะ
แล้วถ้าหากว่าเป็นจริงเนี่ยนะจะนำสิ่งของมาถวายท่านจากนั้นก็จุดประทัดถวายด้วยนะคะ
หวังจะเสี่ยงโชคดูบ้างปรากฏว่าคุณป้าถูกรางวัลเนี่ยเลขท้ายสอง
ตัวเนี่ยค่ะได้ไปเนี่ยโอ้โหเจ็ดหมื่นบาทเลยนะ
ก็เลยรีบนำของมาถวายแก้บนองค์เท้ามหาพรมแบบที่เห็นนี่แหละ

แล้วคุณป้ายังบอกอีกด้วยว่าต่อไปนี้ทุกเช้าก่อนที่คุณป้าจะตั้งร้านขายของ
คุณป้าจะมากราบไหว้องค์เท้ามหาพรมทุกครั้ง
เพื่อให้ขายดิบขายดีนั่นเองนะคะ
ส่วนหนึ่งคุณป้าก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าการที่ไปขอพรนี่แหละ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่า
การไปขอพรมันก็ทำให้เรามีที่พึ่งทางใจ
แต่ทั้งหมดแล้วอยู่ที่สองมือของเราที่เราจะขยันทำมาหากิน
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณป้าขอให้ขายดีค่ะ